เรื่องราวเล็กอย่างเรื่องซักผ้า
ทำให้ตายายคู่หนึ่งซึ่งเป็นสามีภรรยากันเขาถึงกับเอามีดมาไล่ฟันกัน
คือเขาเถียงกันเรื่องการแช่ผ้า ค่ะ
คุณตาด้วยความเมาเอามีดไล่ฟันคุณยาย
ฟันไม่เข้าคุณยายบาดเจ็บนิดเดียวคือหนังเหนียวอะฮะ
คุณยายทำยังไงดีวิ่งเข้าครัวไปเอามีดมาฟันคุณตา
คุณตาพลาดท่าเจอคุณยายฟันซะสาหัสเลยครับ
ตำรวจสพกบินบุรีเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บ้านเลขที่สิบแปดหมู่สิบเอ็ดตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ไปพบร่างของคุณตานรงนารากร
นรากรนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัส

อาสาสมัครกู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน

ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครครับ
ชื่อว่ายายสมบูรณ์ขุมมาก็สารภาพ
ยายเองแหละเป็นคนลงมือฟันหัวตา ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตากับยายทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของการซักผ้าแช่ผ้า ตาก็เลยโมโห แต่คุณตาเขาเมาอยู่ด้วยไง ก็เลยโมโหขึ้น หนักขึ้นหนักขึ้น ค่ะ
แล้วเดินไปหยิบมีดมาฟันยายก่อน

ยายก็วิ่งไปในครัวไปเอามีดทำครัวมาฟันสู้กับคุณตา

ไปฟังเสียงของคุณยายสมบูรณ์เล่ากันหน่อย

ทีนี้พอแกนั่งตรงนั้นปุ๊บยายก็เลยกดมือแก
ครับ อ่ากดมือยายก็เลยซัดเขาให้
เป็นตากูก็ยอมยายก็ว่าอย่างนี้

ที่มันเกิดขึ้นก็เรื่องนิดเดียวเองแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณตาเขาไปดื่มเหล้ามาก่อนก็เลยโมโหขึ้นมาไล่ฟันคุณยายก่อน

พอน้ำสีเหลืองอำพันธ์เข้าปากไปคือ

หรือว่าอุบัติเหตุที่ทำให้มีคนเสียชีวิตนะคะ